อุบัติเหตุนะครับซึ่งหนุ่มใหญ่เนี่ยเมาแต่หัววันเลยนะฮะ
แล้วก็ขับรถเก๋งพุ่งเข้าไปชนทะลุร้านเสริมสวยกลางเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
จนร้านเนี่ยพังยับเยินเลยนะครับรถก็พังร้านก็พัง
และมีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคนรวมถึงคนขับรถที่เมาคนนี้ด้วย
ภาพจากกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพไว้ได้อย่างชัดเจนนะครับ
โอ้โหมาอย่างเร็วอย่างแรงเลยนะฮะกล้องวงจรปิดก็บันทึกภาพเหตุการณ์
พุ่งเข้าไปชนร้านเสริมสวยบริมถนนราชอุทิศย่านไทยโฮเทล
เขตเทศบาลนครหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเวลาประมาณบ่ายสามของเมื่อวานนี้
โดยสภาพรถเก๋งนะครับพังเสียหายส่วนร้านเสริมสวยก็พังราบคาบเช่นเดียวกันนะครับ
กระจกหน้าร้านอุปกรณ์เสริมสวยโต๊ะเก้าอี้กระจัดกระจายเละเทะทั้งร้านเลยนะครับ
ซึ่งเป็นรถของลูกค้าที่จอดอยู่ที่หน้าร้านเสริมสวย
กระทั่งรถเก๋งคันนี้ทะลุเข้าไปในร้านนะครับ
อุบัติเหตุครั้งนี้นะครับทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสามคน
คือนางสาวพรทิพย์การรัฐอายุ สามสิบสาม ปี ซึ่งเป็นเจ้าของร้านนะครับ
ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพราะว่าบาดเจ็บไม่สาหัสนะครับ
รวมถึงนางสาวศิรดาบีเซนอายุ ยี่สิบสอง ปี ซึ่งเป็นลูกค้าด้วยนะครับ
ส่วนอีกคนที่ได้รับบาดเจ็บก็คือทางด้านของคนขับรถเก๋งคันนี้
แล้วก็เป็นคนที่เมาด้วยคือนายกรระพีหอมพักดีอายุ ห้าสิบห้า ปี
ตอนที่เจ้าหน้าที่ช่วยลงมาจากรถนะครับ

ขณะที่ภาพจากกล้องวงจรปิดก็บันทึกนาที
ขณะที่รถเก่งคันนี้พุ่งชนเอาไว้ได้อย่างชัดเจน
ซึ่งพุ่งมาค่อนข้างเร็วภายในเสี้ยววินาที
ชนรถจักรยานยนต์ที่อยู่หน้าร้าน
ทะลุเข้ามาในร้านเสริมสวยนะครับ

บอกว่ารถเก๋งขับออกมาจากซอยสิบสองถนนราชอุทิศ

แล้วก็พุ่งตัดถนนข้ามมาด้วยความเร็วแล้วครับ
พุ่งเข้ามาชนร้านเสริมสวยอย่างจัง
แต่โชคดีที่ช่วงเกิดเหตุไม่มีรถที่ขับผ่านไปมา

อาจจะมีคนที่ได้รับบาดเจ็บหรือเสียชีวิตด้วยนะครับ

เป็นพนักงานขับรถบรรทุกหกล้อของเทศบาลนครหาดใหญ่
ก่อนเกิดเหตุได้ขับรถเก๋งมาล้าง
ร้านคาแคร์ในย่านที่เกิดเหตุ
แล้วก็แวะซะหน่อยคุณแวะไปไหนรู้ไหมครับ
แวะไปนั่งดื่มกินกับเพื่อนจนเมา

ซึ่งช่วงที่ออกจากร้านคาแคร์นี่แหละฮะ

ท้ายรถของตัวเองนั้นยุบไปแล้วครั้งหนึ่ง
กระทั่งขับมาถึงปากซอยก็เหยียบคันเร่งเต็มที่
รถพุ่งข้ามเลนชนร้านเสริมสวยโดยไม่ทราบสาเหตุ
ซึ่งอาจจะเป็นไปด้วยความเมา
ที่ไปเหยียบเอาคันเร่งแทนเหยียบเบรก
ซึ่งเจ้าหน้าที่ก็จะได้สอบสวนหาสาเหตุที่แท้จริงต่อไป

และถึงจะสอบปากคำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ